สงสัยจะเป็นอย่างนั้นจริงเพราะจะเข้าสู่โหมดความเคลื่อนไหวของภาคการเมือง
เพื่อเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งแล้วเดี๋ยววาระสภาจะหมดยี่สิบสี่มีนาคมปีหน้า
ไปบอกหัวหน้าพักพลังประชารัฐว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะขอไปอยู่พักใหม่แล้วนะ
เหมือนกับว่าไปลาไปยกมือไหว้ลา ค่ะ อืมอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ โหบอกจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
นักข่าวเลยต้องถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีนะฮะเกี่ยวกับกระแสข่าวที่ออกมา
จะไปขออยู่พักรวมไทยสร้างชาติไปเป็นแคนดิเดตนายกของพักนั้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า
บอกลาพี่ใหญ่จะแยกทางกันเดิน
หรือว่าจะยังไงก็ไม่รู้นี่แหละเอาเป็นว่าจะลากันแล้วที่ธรรมเนียบวันนี้
หลังประชุมคอรมอนะครับพลเอกประยุทธ์ตอบคำถามนักข่าวสั้นนะฮะหลังจากถามเรื่องนี้
นายกบอกขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขก่อนก็แล้วกัน
เป็นความสุขผลงานหลังจากประชุมเอเป็ก เห็นเขาว่าอย่างนั้น ใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนี่ฮะเพราะว่าจัดการประชุมได้อย่างเรียบร้อยเลย
นี่นะฮะ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
รองนายมนตรีหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้ไม่ได้มาประชุมครมนะฮะ
เพราะว่าไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมที่ประเทศกัมพูชานะครับ
เป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์เดินทางไป นี่นะฮะ แต่ก็มีรายงานอีก
บอกว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ไปบอกกับพลเอกประวิทย์เมื่อวานนี้
เรื่องจะย้ายไปอยู่พักรวมไทยสร้างชาติเนี่ย พลเอกประวิตรก็โทรศัพท์
ไปหาแกนนำกลุ่มต่างในพักพลังประชารัฐทันทีเพื่อสอบถามท่าทีว่า
ใครจะอยู่ใครจะตามกันไปบ้าง นอกจากมีข่าวว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
จะกลับมา นี่บิ๊กป้อมยังโทรไปถามอีกว่าใครจะอยู่ใครจะไปบ้าง
ก็ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะ
แต่มีคุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
สสชนบุรีของพรรคพลังประชารัฐนี่คุณสุชาติวันนี้โพสต์เองเลยนะครับ
ในเฟซบุ๊กส่วนตัวภาพนี้ฮะ ยกมือไหว้พลเอกประยุทธ์
แล้วก็มีข้อความบอกผมคนจริงใจจิตใจนักเลงเป็นนักรบ
บาดเจ็บบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติ ขออย่าให้ใครมานินทา
อย่ามานินทาว่าเอาแต่ได้ ถึงเวลาต้องแสดงความจริงใจ
คนชนบุรีจิตใจนักเลงจริงสมคำว่านักเลงเมืองชน
ลุงตู่ปกป้องดูแลผมมาตลอดระยะเวลาเกือบสามปี
จะทิ้งลุงตู่ไปคนเดียว ผมจะเอาหน้ากลับบ้านได้อย่างไร
เสียชื่อคนชนบุรีหมดสิครับ นี่ตีความหมายได้สองอย่างนะ ค่ะ
คุณเข็มมาสอนหนึ่งก็คือแสดงว่าบิ๊กตู่ไปแน่ ค่ะ
สองก็คือคุณสุชาติจะไปด้วย บิ๊กตู่ไม่ได้ตอบอะไร
แต่คนอื่นท่าทีค่อนข้างจะชัดเจนยังไงก็ไม่รู้
ใช่ไหม นี่ขนาดบิ๊กตู่ไม่ได้ตอบเลยนะ ค่ะ
นี่คุณสุชาติบอกจะทิ้งลุงตู่ไปคนเดียวได้ยังไง
ค่ะ แสดงว่าลุงตู่จะต้องไป
หรือจะไปก็ไม่เป็นไรก็ผนึกกำลังกันอยู่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่ใช่ไหมฮะแม่มันหลายสูตรผสม
เหลือเกินการเลือกตั้งครั้งหน้ายังต้องดูกันต่อนะฮะ